มาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นเรื่องน่าเศร้าใจของคุณแม่คนหนึ่ง
ที่ต้องสูญเสียลูกไปโดยยังไม่ทันได้ตั้งตัว
คือผู้หญิงคนหนึ่งตั้งท้องนะคะแล้วก็เจ็บท้องคลอด
น้ำคร่ำเนี่ยแตกแล้วไปโรงพยาบาล
โรงพยาบาลให้รอหมอทำคลอดนานมาก
แล้วสุดท้ายลูกที่คลอดออกมาก็เสียชีวิต
ติดใจถามอย่างเดียวเลยว่าทำไมคนนอนรอคลอดรอนานขนาดนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นครราชศรีมาค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยตั้งท้องแล้วก็เกิดน้ำคร่ำแตก
ตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้ว
ญาติก็รีบพาไปโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา

พยาบาลหน้าห้องคลอดบอกให้ไปรอที่ห้องคลอดก่อน
จากแปดโมงถึงเที่ยงครึ่ง
พยาบาลมาแจ้งบอกว่าเด็กหัวใจเต้นช้าลงเรื่อย
รีบพาเข้าห้องคลอดรอผ่าทันที
จากนั้นมีเจ้าหน้าที่มาแจ้งอีกว่าเด็กสายสดือหลุด
และไม่หายใจตั้งแต่ออกมาจากท้องแล้วก็เสียชีวิตค่ะ
เรื่องนี้คนแชร์ต่อกันในโลกออนไลน์แล้วก็วิภาควิจารณ์กันเยอะมาก
ซึ่งส่วนใหญ่คือวิพากษ์วิจารณ์ทั้งหมอและการทำงานของที่โรงพยาบาล
รวมถึงมาให้กำลังใจคนเป็นแม่ที่เพิ่งจะสูญเสียลูกไป
นี่คือนายสุรเดชชีวกุลเดชผลพ่อของเด็กนะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่าพอรู้ว่าลูกเสียชีวิตเนี่ย
ทางบ้านก็ตั้งคำถามทันทีว่าเสียจากอะไร
ตัวเขาเองเนี่ยตัวพ่อเนี่ยมองว่าเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
ทำงานล่าช้าแล้วก็ปล่อยให้น้ำคร่ำเนี่ยแตกนานกว่าห้าชั่วโมง
ก่อนจะนำตัวไปผ่าตัดเอาลูกออกซึ่งทางโรงพยาบาลบอกว่า
เด็กยังไม่กลับหัวยังไงก็ต้องรอแล้วก็เขาบอกว่า
เพราะดีที่แม่ไม่ได้เป็นอะไรส่วนเรื่องงานศพของลูก
แล้วก็เรื่องที่ว่าจะเอาเรื่องโรงพยาบาลหรือเปล่าเนี่ยเขาบอกเขาขอปรึกษากับทางครอบครัวก่อน
นี่คือนางสุจิตราพิรุณนะคะย่าของเด็กบอกว่า
สาเหตุของการเสียชีวิตเนี่ยย่าไม่รู้หรอกไม่รู้รายละเอียดอะไรด้วย
แต่ก็ขอทำงานศพหลานชายให้ได้กลับไปสู่สวรรค์ก่อน
อยากให้หลานไปสบายไม่ต้องห่วงแล้วก็หลับให้สบาย
ทีนี้ต่อมาโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาออกหนังสือ
ว่าตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการตรวจสอบ
เพื่อหาข้อเท็จจริงและให้ผู้ที่เกี่ยวข้องรายงานการปฏิบัติงานตามขั้นตอน
ถ้าได้รับทราบผลการรายงานเมื่อไหร่ จะรีบประสานผู้ป่วยและครอบครัวให้รับทราบข้อมูลทันทีค่ะ